เรื่องของอีกหนึ่งคนดีข้ามกลับไปดูนะคะ
เรื่องของคนดีเป็นนักเรียนปหนึ่งเท่านั้นนะคะในจังหวัดสตูน
สร้อยข้อมือทองคำได้และส่งคืนเจ้าของค่ะ
ชื่นชมเลยสำหรับเด็กชายชานรงค์เหล็มเป็ง
เป็นนักเรียนป๑เท่านั้นค่ะของโรงเรียนเทศบาลสอง
วัดชนะทิพย์เฉลิมในอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
สร้อยข้อมือทองคำได้น้ำหนักหนึ่งบาทนะคะ
เก็บได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่งให้ครูติดตามหาเจ้าของค่ะใช้เวลานานนับเดือน
ทั้งประกาศเสียงตามสายของเทศบาลประกาศตามสถานีวิทยุต่าง
รวมทั้งแชร์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดีย
สุดท้ายแล้วพบเจ้าของจนได้นะคะ
นางสาววันนีพิษพนัทผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล
วัชนาทิพย์เฉลิมบอกว่าเด็กชายชานโรงนอกจากจะเรียนดีแล้ว

เมื่อสอบถามว่าทำไมไม่เก็บทองไว้เอง
ได้รับคำตอบว่าสงสารเจ้าของคงเป็นทุกข์อยาก

นี่ความคิดเด็กป๑ค่ะโอ้โฮเยี่ยมมากป๑ค่ะ
พอกลับจากมัสยิดก็เอามาให้ครูดู อืม ผมว่าเขาคงเขาคงจะเป็นทุกข์ ตอนของเขาหาย ก็เลยทำไม ก็เลยเอามาให้
แล้วคุณครูว่ายังไงบ้าง ครูตอนนั้นครูก็พาไปตรวจแล้วก็พามาบอกว่าเป็นทองแท้ แล้วก็ดำเนินเรื่อง อืม
เป็นความคิดที่ดีนะคะเด็กปหนึ่งนะคะ
คุณอารีลิ่มศรีพุทธนะคะเป็นเจ้าหน้าที่อบทอบต.

เจ้าของสร้อยข้อมือทองคำบอกว่าดีใจมากที่ได้ของคืน
มอบเงินจำนวนหนึ่งและขนมปังหนึ่งปี๊บ
ตอบแทนความดีของเด็กชายชานรงค์
พร้อมได้ขอบคุณทางโรงเรียนด้วยนะคะ
ที่สอนให้น้องชานรงค์เป็นเด็กดีของสังคมค่ะ